กลับมาแล้วค่ะกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ก็ย้ำกันอีกทีนะคะว่าวันนี้ตลอดทั้งวันค่ะไทยรัฐทีวีของเราก็ติดค่ะสถานการณ์นะคะเกี่ยวกับการช่วยเหลือ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะในส่วนของบันเทิงของเราค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าความสุขนะคะในวันนี้นะคะ
ที่เราไปเจอน้องนะคะปลอดภัยแล้วค่ะส่วนหนึ่งก็มาจากคนบันเทิงนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นพลังเล็กนะคะแต่ว่าการออกมาแต่งเพลงร้องเพลงเพราะให้ฟัง
เรียกว่าทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้นั่นเองนะคะพยายามจะสร้างกำลังใจให้กันและกันให้กับคุณผู้ชมทุกคน
ก็อย่างที่พี่แจ๊คบอกมาก็พยายามแต่งเพลงใครแต่งได้ก็แต่งมาส่งลงไปในโซเชียลนั่นเอง
ใช่เรามีสกู๊ปพิเศษมาฝากนะคะไปชมค่ะ
ไทยห่วงเหลือเกิน ถ้ำหลวงนางนอน บทเพลงที่ร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ
แต่งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา
เพื่อส่งต่อความรู้สึกเป็นห่วงและเอาใจช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิต
ที่ตอนนี้ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
เช่นเดียวกันกับง้าคาราวานที่ขอส่งต่อบทเพลงชื่อว่าให้กำลังใจ ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ซึ่งเนื้อหาของเพลงนี้ต้องการให้กำลังใจทั้ง สิบสาม ชีวิต
วอนขอเจ้าแม่นางนอนให้ตื่นมาช่วยลูกทุกคน
ฝากลูกทุ่งสาวเสียงแหบเสน่ห์อย่างจินตลาภูลาภก็ได้ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเพลงที่มีชื่อว่าวอนนางนอน
ว่าตอนนี้ทุกคนต่างตั้งตารอการกลับมาของทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่
อนขอให้เจ้าแม่นางนอนช่วยโดนบันดาลให้คุ้มครองทั้งสิบสามชีวิตอยู่รอดปลอดภัย

วัยรุ่นอย่างต๊อปแบ็คชีฟและจอมจารอม ขอใช้ความสามารถด้านการแรปของตัวเอง
ถ่ายทอดความรู้สึกด้วยคำพูดแบบตรงๆ เป็นตัวแทนของทุกๆคนที่รอน้องๆทั้ง สิบสาม คน
ผ่านเพลงที่มีชื่อว่าโฮปความหวัง
เธอเป็นใคร ไม่เคยเห็นหน้าตายังไง
เดียวกับนักร้องลูกอีสานก้องห้วยไร่ที่ครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสได้ร่วมวิ่งกับน้องไตตัน
ก็ขอแต่งเพลงยังรอ เพื่อส่งต่อกำลังใจไปถึงทั้ง สิบสาม ชีวิต ที่ตอนนี้คนทั้งประเทศอยากเจอหน้ามากที่สุด
จนวันหนึ่งพอมีข่าวมีข่าวว่ามีน้องศูนย์หายเข้าไปในถ้ำแล้วมีคนเอา รูปของน้องไตตันแล้วก็กลุ่มน้องหมูป่า มาโพสต์ในคอมเมนต์ว่า
คือเด็กที่พี่ก้องรัดสายรองเท้าให้คือเราแบบเราจุกเลยครับพอผมจุกเลยผมเลยเขียนเพลง
แล้วก็ยังหวังว่าน้องจะออกมาอย่างปลอดภัย